มีเหตุการณ์ที่พ่อวัยชราได้นำศพลูกชายใส่รถเข็นไปขอให้วัดช่วยเผานะครับ
โดยไม่ต้องจัดพิธีอะไรเพราะว่าไม่มีเงิน
ล่าสุดครับหลังจากที่ทราบข่าวเรื่องนี้
น้ำใจจากประชาชนและหน่วยงานต่างที่ทราบข่าว
ได้บริจาคเข้ามาช่วยเหลือพ่อคนนี้ยอดเงินบริจาคนั้นขณะนี้
รวมกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทติดตามจากรายงานครับ เหตุการณ์สลดนี้เปิดเผยขึ้นเนื่องจากตำรวจสภ.เมืองยโสธรรับ
แจ้งว่ามีพ่อนำศพลูกชายใส่รถเข็นเข็นไปที่วัดทุ่งสว่างชัยภูมิ โดยไม่มีการแจ้งทางวัดให้ทราบล่วงหน้า และไม่มีพิธีสวดศพดูมีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบพบว่าครอบครัวมีฐานะยากจน ไม่มีเงินจัดงานศพและไม่ทราบขั้นตอนการดำเนินการ หลังมีคนในครอบครัวเสียชีวิต จึงไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบ
จึงเป็นภาพที่น่าสลดหดหู่เรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์
มีคนเห็นใจแชร์และร่วมบริจาคเงินทำบุญเป็นจำนวนมาก
สำหรับยอดบริจาคเงินทั้งผ่านบัญชีหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
จุดจังหวัดยโสธรซึ่งปิดการรับบริจาคไปแล้ว
และยังมีผู้บริจาคผ่านบัญชีส่วนตัวพ่อของผู้ตาย
คือนายสมพรมาลาศรีรวมยอดเกือบ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
ซึ่งทางบัญชีของนายสมพรก็ยังมีคนบริจาคมาอย่างต่อเนื่อง
ช่วงบ่ายวันนี้มีพิธีชาพนกิจศพนายอมรมาลาศรี
อายุ ยี่สิบสี่ ปี ลูกชายของนายสมพรมาลาศรี
อายุ หกสิบห้า ปี ที่วัดทุ่งสว่างชัยภูมิ อำเภอเมืองยโสธร
โดยนายสมพรเล่าว่าลูกชายนั้นมีโรคประจำตัว
หลังเสียชีวิตก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะฐานะยากจน
ไม่มีเงินพอที่จะจัดงานศพหรือซื้อโรงศพให้ลูก
ญาติพี่น้องก็ไม่มี มีอาชีพหาของเก่าเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ
จึงได้อาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้ลูกชายอุ้มร่างของลูกชายใส่รถเข็นมาที่วัด
หวังจะให้ทางวัดช่วยทำพิธีเผาศพให้จนมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ซึ่งเจ้าตัวขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือด้วยการบริจาคเงิน
และยังไม่คิดว่าจะใช้ทำอะไรบ้าง แต่คิดว่าคงจะใช้เลี้ยงตัวเองได้ตลอดชีพ
ตัวเรียบร้อย วิ่งมาวัดเลยไม่มีที่พึ่งมันมืดตึ๊บไปหมดเลยไม่รู้จะไปถามใคร
เพราะว่าเราพูดง่ายว่าเราเป็นคนจนพอจะ
ที่บ้านเมืองมาเจอเขาก็เลยสมเพศเขาก็เลยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตาที่เจ้าเห็นเนี่ย
เจ้าหน้าที่วัดเผยว่าหลังพบเหตุการณ์นี้ตนเองตกใจมากจึงเอาโลงศพมาใส่ให้ก่อน
แล้วรีบแจ้งโรงพยาบาลและตำรวจมาตรวจสอบ
จากที่เห็นสภาพก็หดหู่และน่าสงสารมาก ซึ่งตนอยู่วัดนี้มาสิบปีแล้ว ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ผมไม่เคยเจอผมทำงานตรงนี้มาก็
กว่าปีแล้วน่าจะเป็นเผามาวันนี้ประมาณเป็นพันๆศพได้ไม่เคยเจอเคสแบบนี้เคสนี้น่าสงสารมากครับ
ธัญพรมาลาศรีลูกสาวคนสุดท้องของนายสมพร
จากที่มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คนเสียชีวิต สาม คน

รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อก่อนจะไปไหนมาไหนก็ไปกับพี่ชายและพ่อตลอด

แต่ก็ไปมาหาสู่กันไม่ขาด
พี่ชายเคยบอกว่าน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน
แต่ก็บอกว่าให้สู้ไม่คิดว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้
ด้านพันตำรวจเอกปณิธานยามานนท์
ผู้กำกับการสพเมืองยะโสธรกล่าวว่า

ทราบว่าครอบครัวมีฐานะยากจน
จึงได้อาสามอบเงินช่วยเหลือในการจัดงานศพให้กับนายสมพร
พร้อมรับเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้คืนที่ผ่านมาหนึ่งคืน
โดยได้ประสานกับทางวัดเพื่อขอใช้สถานที่
ซึ่งทางวัดก็ยินดีทำพิธีให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ

นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน